ต่อเลยครับอย่าเพิ่งหยุดนะฮะที่จังหวัดสตูนไปทานพิซซ่าแบบฮาลาน
ในแบบราคาสบายกระเป๋าครับ นี่คุณดู นี่ฮะร้านนี้คือร้านรากันพิซซ่าฮาลาล โอ้โฮ
ตั้งอยู่ที่ตำบลฉลุงอำเภอเมืองจังหวัดสตูลครับเขาบอกว่าเมนูที่เป็น signature ของเขาเลยนะ
ก็คือพิซซ่าหน้ารากันค็อกเทลกุ้งและชิคเก้นดูโอ น่ากินน่าทานจริงๆนะ
เขาบอกว่ามีทั้งสี่หน้าให้ได้เลือกกันนะครับก็คือรักกันรักกันรักกันซีฟู้ด
ประกันค็อกเทลกุ้ง one and two ไม่รู้เหมือนกันเป็นไงไป ลองสั่ง กันดูนะแต่ละ อย่างแต่ละหน้าเนี่ยมันก็ไม่เหมือนกันหรอก อืม เออลองไปดูค่ะ
และยังมีหน้า sausage Iceland แล้วก็ mix special เฮ้ยมันเยอะ หรือจะ sweet corn cheese เยอะจริง
นี่ข้าวโพดหวาน นั่นนะครับแล้วก็ double cheese ก็ใส่ชีสเข้าไปแบบแน่นๆเลยฮะ จุก
บอกว่ามีคนมาทานแล้วบอกว่าพอดีแบ่งกันแบบว่าทานกันครบหมดเลยอะไรอย่างนี้เนาะ
เขาบอกว่าพิซซ่าแต่ละหน้าเนี่ยใส่เครื่องแบบจุกๆเลยนะแล้วหากต้องการแป้ง แบบแผ่นกรอบบอกได้ดี
แบบบางกรอบอะไรอย่างนี้ เออมันมีแบบหนานุ่มใช่ไหม บางคนชอบหนานุ่มก็ไม่ว่าอะไรกัน
หรือบางคนชอบแบบบางๆกรอบๆก็ได้ดี อะคุณผู้ชมฮะ ลองไปทานกันดูถ้าใครอยู่ที่จังหวัดสตูลหมายเลขโทรศัพท์ผมขึ้นให้ละ จ้า
ลองโทรไปสอบถามบอกว่ามีหน้านั้นหน้านี้หน้าอะไรก็ลองสั่งกันได้นะครับร้านเปิดทุกวันตั้งแต่ สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบค่ะ
นาทีไปจนถึง ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาทีก็คือสองทุ่มครึ่ง
อะลองไปสั่งกันดูดูซิว่ามีหน้าอะไรบ้าง
มีหน้าเธอไหม เออ เออ อุ๊ย มีน่ารักหรือเปล่า หน้าอกหน้าใจ
สั่งมาให้ด้วย ดูเหมือนคุณจะชอบ เหมือนคุณจะชอบร้านนี้นะ
แต่หน้าไหนก็ลองเลือกทาน ดูนะคะ จ้ะ